อีกหนึ่งที่ที่อยากพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการออกหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ
แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังคงเดินทางไปเวียนเทียนเป็นจำนวนมากค่ะ
ติดตามจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
สำหรับพิธีเวียนเทียนในวันนี้นะคะพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
แต่มอบหมายให้ทางรองเจ้าอาวาสมาทำหน้าที่แทน
โดยลูกศิษย์แจ้งว่าพระธรรมชโยยังอาภาษณ์และต้องรักษาตัวค่ะ
ขณะที่พิธีเวียนเทียมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศสดที่วัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ร่วมพิธีจุดวิสาขประทีปและเวียนเทียน
รอบสภาธรรมกายสากลค่ะเนื่องในวันวิสาขบูชา
ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เช่นพม่ากัมพูชาเข้าร่วมเวียนเทียนด้วยค่ะ
ณที่ก่อนหน้านี้นะคะพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกัน
นั่งสมาธิเจริญภาวนาเพื่อความสงบ
และความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ
สำหรับพิธีในวันนี้นะคะพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไม่ได้เข้าร่วมพิธี
แต่มอบหมายให้พระราชภาวนาจารย์
รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปฏิบัติศาสนกิจแทน
โดยลูกศิษย์แจ้งว่าพระธรรมชโยยังอาพาธและต้องรักษาตัว
ด้านพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีระบุนะคะว่า
มาร่วมทำบุญและปฏิบัติศาสนกิจกับทางวัดพระธรรมกายตลอด
เพราะเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธศาสนา
และแม้ว่าขณะนี้พระธรรมชโยจะถูกสารออกหมายจับ
ก็ไม่ได้ทำให้ความเลื่อมใสลดลง
และขอให้กำลังใจพระธรรมชโยในการต่อสู้คดีค่ะ
ไม่เคยสงสัยใดกับหลวงพ่อเลยนะคะ
เพราะว่าก็ที่บอกไปว่าเข้าวัดมาสิบสามปีแล้วนะคะ
แล้วก็พิสูจน์มาตลอดเลยว่าพระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
ไม่ได้เป็นอย่างที่ในข่าวพูดเลยนะคะ
แล้วก็เราก็มานั่งสมาธิแล้วก็อธิษฐานให้ท่านแข็งแรงเร็ว
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะค่ะ
คิดว่าสิ่งที่ท่านทำมาสี่สิบกว่าปีนะคะ
ที่อยู่ในเพศสมณะความดีทุกอย่าง
เทวดาแล้วก็พระพุทธเจ้าจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ แน่นอนค่ะจะมาทำบุญที่วัดอย่างสม่ำเสมอ
แล้วก็จะชวนเพื่อนญาติพี่น้องเราทุกคนเลยมาปฏิบัติธรรม
เพราะตอนนี้นะคะศาสนาพุทธเราเนี่ย
ไม่ใช่แค่วัดธรรมกายวัดเดียวนะคะ
หนูก็ไปทุกที่เลยค่ะไปหลายวัดวัดข้างบ้าน
ใส่บาททุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะทำสม่ำเสมอเลย
โดยเฉพาะวัดพระธรรมกายนี่ทำให้ชีวิตเรารู้จักบุญรู้จักบาป
รักบุญกลัวบาปมากขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ลืมพระคุณของพระเด็จพระคุณหลวงพ่อธรรมะ
เราก็จะมาปฏิบัติเรื่อยเลยค่ะแล้วก็จะไม่ทิ้งท่านแน่นอนค่ะ
ก็คือในในในทางพุทธเนี่ยเราเป็นชาวพุทธเนอะ
จริงแล้วก็ตามการละมาสูตรอะ
คือเนื่องจากว่า ในแง่ของคดีหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็อาจจะดำเนินกันไปแต่การพิสูจน์ความจริงเป็นเป็นเรื่องสำคัญ
คือการที่ว่าจะมีการกล่าวหาเรื่องอะไรเนี่ย

พรปุญญชัยโยผู้ช่วยอำนวยการ
สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายยืนยัน
ว่าแม้พระธรรมชโยจะถูกออกหมายจับ
ก็ไม่กระทบต่อศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ที่มีต่อตัวพระธรรมชโยและวัดพระธรรมกายค่ะ
คือจะเห็นได้ว่ากระแสข่าวต่างๆเนี่ยทำให้คณะศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเป็นห่วงหลวงพ่อนะ

แต่ว่าเป็นห่วงแล้วเราจะทำยังไงในการแสดงออก
ก็คือมาร่วมงานกันที่นี่เป็นนอกจากจะมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติบูชา
คือมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามที่หลวงพ่อสอนแล้ว
ก็ยังมาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ความหนักแน่นในศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อธรรมชโยด้วย

เพื่อรับรองอาการป่วยของพระธรรมชโย
ที่กำลังถูกตรวจสอบเพราะไม่ถูกต้อง
เนื่องจากไม่ผ่านการรับรองจากผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลค่ายพานุรังสีนั้น
พระมหานพพรยืนยันนะคะว่า
ขอให้ฝ่ายกฎหมายและแพทย์เป็นผู้ชี้แจงในกรณีนี้ค่ะ
เจริญพรสำหรับเอกสารชี้แจงนะของทางโรงพยาบาล
ที่บอกว่า พระเด็จพระคุณหลวงพ่อ
ไม่ได้มาทำการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ตรงนี้เป็นการยืนยันให้เห็นว่า
หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยไม่ได้ออกไปจากวัดเลย

และไม่ได้ออกไปจากวัดอยู่ในความดูแลของคณะแพทย์
ซึ่งที่วัดเนี่ยมีความพร้อมในการดูแลหลวงพ่อ
ซึ่งทำแบบนี้มาแล้วเป็นสิบปี
มีอุปกรณ์การแพทย์มีคณะแพทย์ประจำที่ดูแล
เจริญพรคือคุณหมอมีความเชี่ยวชาญใน

แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านโลหิตวิทยาจริง

ที่เป็นขั้นตอนของทางโรงพยาบาลกับคุณหมอ

ตรงนี้อยากจะให้ทางฝ่ายกฎหมายมาแถลงจะชัดเจนกว่า
ทางวัดพระธรรมกายยังไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนนะคะ
ว่าทางฝ่ายกฎหมายและแพทย์จะออกมาชี้แจง
ต่อกรณีใบรับรองแพทย์ดังกล่าวเมื่อใด
เพราะเพิ่งปรากฏข่าวตามหน้าสื่อมวลชน
แต่ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมเวียนเทียนที่วัดพระธรรมกายนะคะ
จะเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ส่วนกรณีการชี้แจงเรื่องใบรับรองแพทย์
ใบรับรองอาการป่วยของพระธรรมชโยนะคะ
ทางวัดจะชี้แจงให้ทราบในเวลาต่อไปค่ะ
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์และทีมข่าวนะคะ